วันนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
คู่กรณีก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน
แต่ก็อย่างที่ทราบนะฮะโอ้โหมันหลั่งไหลหลากหลาย

เอาเป็นว่ามีอยู่กรณีหนึ่งระหว่างทางของคดีนี้ที่ตอนนี้อยู่ในชั้นศาลเนี่ย
ก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เอาคลิปเสียงมาเผยแพร่อยู่ตลอด
เป็นคลิปเสียงที่บอกว่าเป็นเสียงคล้ายครูปรีชา
คุยกับใครก็ไม่รู้แต่ก็พาดพิงไปถึงชื่อนู้นชื่อนี้เยอะแยะไปหมด
ครูปรีชาไปฟ้องศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีเอาไว้บอกเนี่ยทำผิด
ละเมิดอำนาจศาล เอาหลักฐานต่างที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดี

วันนี้นายอัจฉริยะกับครูปรีชาก็เลยต้องไปที่ศาลกาญจนบุรีนะคะ
แต่นายอัจฉริยะก็บอกว่ามั่นใจว่าสารยกคำร้องแน่
เพราะว่าคลิปเสียงที่ปล่อยออกมาไม่ได้บอกนี่ว่าเป็นเสียงใคร
ใครจะรับก็รับไปแล้วนายอัจฉริยะก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นคู่ความ
ในคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรี ด้วยอืม
ครับคือก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ครูปรีชาก็ฟ้องทนายตั้มข้อหาเดียวกันเลย
ฟ้องพร้อมกันนี่แหละแต่สารท่านนัดคนละวัน
สารท่านก็ยกฟ้องไปแล้ว แล้วก็บอกว่าต่อไปก็ห้ามนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ห้าม
อาจรุยะได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไว้นะครับ
ก่อนที่จะขึ้นไปฟังคำพิพากษาบนศาลในวันนี้
ฟังที่นายอัจฉริยะพูดไว้ก่อนนะครับ
ไม่มีอะไรหนักใจอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาล
แล้วเราก็ไม่ใช่เป็นคู่ความในคดี เราก็ไม่เคยมาศาล
นี่มาครั้งแรกอันนี้ มาตามคำเชิญที่มีคนบอกว่ามีคนจองกฐินไว้เยอะ

มันก็เรื่องทำให้คนอื่นเสียหายไหมก็คู่กรณีอย่างว่าทำผมทำให้ ครูปรีชาเสียหาย
ครูปีชาก็ต้องไปฟ้องผมนอก อีกคดีหนึ่ง
ไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ในคดีที่เขามีข้อพิพาทกัน
เพราะผมเองผมก็ไม่ได้ไปเอาเอกสารผมก็ไม่ได้มาเป็นคู่ฟาร์ม
ผมก็ไม่ได้มาคัดอะไรในสำนวนอยู่แล้วออกไป
คลิปที่นำมาปล่อยก็มีพลเมืองดีเอามาให้แล้วผมผิดตรงไหนอะผมถามหน่อย
มันก็เหมือนกับ สื่อมวลชนได้ไปก็เหมือนกันถูกไหมล่ะ
แล้ววันนี้ให้ครูปรีชายอมรับก่อนว่าเป็นเสียงของครูปรีชาแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน
ก็คงไม่ถามอะไรมากหรอกครับถามว่าจะไปล่องแพวันไหน
เตรียมร่มชูชีพไปด้วยแล้วกันหรือเตรียมห่วงยางเยอะๆหน่อย

เป็นช่วงเช้านะก่อนขึ้นไปบนศาลนะฮะนักข่าวก็สัมภาษณ์นายอัจฉริยะอยู่นะครับ
วันนี้ครูปรีชาไคร่ครวนก็มานะฮะก็มาถึงช่วงช่วงพอดีกับที่กำลังสัมภาษณ์นายอัจฉริยะอยู่นั่นแหละ
นักข่าวเห็นครูปรีชาก็รีบไปหาเลย จะขอสัมภาษณ์ครูซะหน่อย
ครูบอกเดี๋ยวรอให้เสร็จสิ้นกระบวนการในชั้นศาลก่อนแล้วเดินผ่านนายอัจฉริยะฟืดไปเลย

อ่า นี่ เหมือนกับเดี๋ยวไปเจอกันในศาล ค่ะ อืม
ส่วนนี้ก็คือทนายความของครูปรีชานะครับทนายสุชพงศ์บุญเสริมนะครับ
บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ครูปรีชายื่นคำร้องกล่าวหานายอัจฉริยะฐานละเมิดอำนาจศาล
เป็นการละเมิดอำนาจศาลในส่วนของคดีแพ่งที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนเอาไว้
จำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อให้รอทางคดีอาญานะครับ
แต่ระหว่างนั้นมีการเผยแพร่คลิปเสียงต่างซึ่งสงสัยว่าเป็นคลิปเสียงที่อยู่ในชั้นศาล
ครูปรีชาเลยยื่นคำร้องให้สารพิจารณาว่านายอัจฉริยะกับทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะฮะ
ก็มีอีกคนนึงที่มาด้วยนะคุณเข็มมาสอน ค่ะ
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้าอดีตทีมครูปรีชา
นี่ อืมเอาไหนบอกว่าไม่ยุ่งแล้วไงไม่อยากยุ่งแล้วเนี่ย
คือเธอเธอบอกว่านายอัจฉริยะเนี่ยไอ้ที่ไปเผยแพร่เผยแพร่ต่างนานา
ทั้งคลิปเสียงคลิปภาพอะไรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเธออยู่คดีหนึ่งด้วย
ก็เลยอยากมาฟังว่าวันนี้ศาลท่านจะว่ายังไง ก็เลยมานะ ค่ะ
ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในชั้นศาลนายอัจฉริยะ ก็ได้ออกมาเปิดเผย
หลังจากที่ ฟังกระบวนการต่างในชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าสารได้ยกคำร้องนะครับหลังจากได้สอบข้อเท็จจริง
สอบถามที่มาของคลิปเสียงที่นำไปเผยแพร่
ซึ่งก็ได้ชี้แจงกับศาลว่าคลิปเสียงที่นำไปเผยแพร่
มีพลเมืองดีส่งมาให้และก็ส่งไปหลายที่ด้วย
ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เฉพาะส่งมาที่นายอาชิริยะคนเดียวเท่านั้น
โดยตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าคลิปเสียงนั้นได้ส่งไว้เป็นพยานหลักฐานที่ศาลแล้ว
หากทราบว่าเป็นเอกสารหรือวัตถุพยานที่ส่งไว้ต่อสาร
ก็คงไม่นำออกมาเผยแพร่
ได้ยืนยันกับศาลไปว่าไม่มีเจตนาชี้นำเป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงให้กับประชาชนทราบเท่านั้น
หลังฟังคำชี้แจงสารพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของนายอัจฉริยะ
ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับ
จากขณะนั้นศาลก็ยังไม่ได้มีข้อกำหนดในกรณีดังกล่าว
แต่เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบทางรูปคดี รวมถึงให้กระบวนการพิจารณาเป็นไปด้วยความยุติธรรมรวดเร็ว
สารจึงได้วางข้อกำหนดห้ามมีให้นายอัจฉริยะนำเอกสารทุกชนิดทุกประเภท
ที่ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลไปเผยแพร่สู่สาธารณะไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น
หากขัดขืนไม่ปฏิบัติตามก็จะถือว่าเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลครับ
ในสำนวนคดีเท่านั้น นี่ก็เป็น
ไม่ก็สารก็บอกว่าถ้าอะไรที่อยู่ในสำนวนก็ขอ
อย่าไปเปิดเผยเพื่อไม่ให้กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของศาล
แค่นั้นเอง ถ้างั้นคลิปต่อๆไปเราจะ เปิดให้
ก็คงต้องดูอะแต่ถ้าที่กระทบกับศาลเราก็ต้องเคารพศาล
เพราะสารได้สั่งมาแล้วแล้วเราก็ได้นะครับ อยู่ในเอกสารอยู่แล้ว
อะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยต่อสาร
เราก็จะระมัดระวังเพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้อื่นนั่นเองต่อสาร
เราก็ต้องเคารพกระบวนการพิจารณาของศาลด้วยเช่นเดียวกัน
อัจฉริยะก็เลยบอกว่าไหนก็ไปจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว
ไปสารก็ไปไหว้สารหลักเมืองซะหน่อยดีกว่า
ก็จะไปไหว้สารหลักเมืองกาญจนบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ส่วนทนายความครูปรีชาค่ะก็ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
ก็บอกว่านายอัจฉริยะไม่เข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล
เพราะว่าไม่ได้เป็นคู่ความในคดี
ถึงแม้ว่าสารจะยกคำร้องไปในครั้งนี้แต่สารท่านก็ได้ตักเตือน
คราวหน้าไม่ได้แล้วนะเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปนั่นแหละ
จะไปเอาข้อมูลที่อยู่ในสำนวนคดีมาเปิดเผยมันไม่ได้
แต่นักข่าวก็สงสัยไงว่าเอ๊ะปกติทนายความที่ดูแลคดีแพ่งให้ครูปรีชา
คือทนายสุพัฒน์ แต่เนี่ยพอมันเป็นคดีที่เกี่ยวกับคดีแพ่งสามรอบหลังเนี่ย
ทนายสุพัฒน์ไม่มาเป็นทนายสุชพงศ์มาแทนตลอดเลย ครับ
ก็สงสัยไงว่าเอ๊ะมีใครถอนตัวอะไรไปอีกหรือเปล่า
ทนายสุธพงศ์ก็เลยบอกว่ามีการตั้งทีมทนายความเสริมขึ้นมาค่ะ
ไม่ได้มีใครถอนตัวอะไรนะคะ ทนายครับตอนนี้ทนายถูกแต่งตั้งให้เป็นทนายความในคดีแพ่งแทนทนายสุพัฒน์แล้วเหรอครับ ไม่ใช่แทน คือในคดีคดีหนึ่งเนี่ยมันจะมีทนายหลายคนก็ได้แต่เวลาปฏิบัติในศาลเนี่ย ก็คือเขา
ให้ซักความได้คนเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความสะดวกคล่องตัวและเป็นการร่วมมือกับศาลว่า
ไม่ใช่สารนัดแล้วจะต้องรอทนายคนเดิม

จะได้พินาว่าควรจะทำอะไรกับ พฤติกรรมที่มันมีขึ้นมา
ซึ่งท่านก็ได้ทำแล้วก็คือวางเป็นข้อกำหนดขึ้นมา

ลักษณะทั่วไปว่าอย่างนี้มันไม่เหมาะสมเพราะอะไร

เพราะเราโตกันแล้วก็คือว่ากันด้วยเรื่องเหตุผล

อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับคดีแพ่งนะ
ถ้าเป็นคดีอาญาจะเห็นทนายอีกคนหนึ่งของครูปีชา

ทนายวรยุทธ์ที่ร้องเพลงด้วยกัน
และกำลังคัดเลือกแฟนคลับจะไปมิตติ้งร่องแพร่เนี่ยนะฮะ
ส่วนนางสาวฟ้าที่วันนี้ไปด้วยนะครับ
บอกว่าก็ตั้งใจที่จะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงมาฝากบางคนนะ
คือคงกะว่าต้องมีคนที่ต้องได้กินข้าวผัดกับโอเลี้ยงแน่

เพราะอยากรู้ว่าการที่มีคนปล่อยคลิปแบบนี้เนี่ยมันผิดไหม
เพราะส่วนตัวก็เตรียมจะยื่นฟ้องคนที่ปล่อยคลิปของเธอเหมือนกัน
ว่ามีโอกาสได้มาร่วมฟังนะคะมีโอกาสได้มาร่วมเจอเขาเพราะว่าอยากจะเจอหน้า
เที่ยวเอาคลิปคนนู้นคลิปคนนี้มาเปิดอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยฟ้าก็รู้อยู่แล้วว่า
ก็ดูตามตามข่าวครั้งที่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องมีอะไรอย่างนี้
เผื่อว่ามีเหตุการณ์แบบฉุกระหุกเกิดขึ้น
จะได้ซื้อโอเลี้ยงบ้างข้าวผัดบ้างอะไรอย่างนี้มาเยี่ยมไงคะ

ก็ต้องมีคดีความกันกับฟ้าอาทิตย์หน้านี้ค่ะ
กำลังร่างฟ้องอยู่ที่เอาคลิปเสียงมาเปิด
เพราะว่าคลิปเสียงนั้นฟ้ายอมรับเป็นของฟ้าไง
เป็นของฟ้าเป็นเสียงของเราจริง

ก็ดูซิว่าเขาจะแถไปยังไงอีก

โอ้โหอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ให้ราคา

อีกฝั่งหนึ่งก็บอก
ค่ะ แต่วันนี้เนี่ยครูปรีชาก็เงียบนะคะ ครับ
ครูปรีชาบอกว่าไม่อยากจะให้ข่าวอะไรกับสื่อแล้วอะ
ก็ไม่ได้พูดเรื่องคดีความอะไรเลยแต่ครูบอกขอพูดเรื่องหนึ่ง

เรื่องที่ถูกย้ายถูกย้ายไปช่วยราชการที่สพมเขตแปด
ที่บอกว่าถูกย้ายไปเพราะว่าถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง

พูดแบบนั้นไม่ถูกเขาถูกย้ายไปเพื่อไปทำงานค้างเก่าที่มันค้างอยู่
แล้วก็ย้ายไปเนี่ยย้ายไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็ไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมจากทางศึกษาธิการจังหวัดแล้ว
แต่ศึกษาธิการจังหวัดก็ยังยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคุณภาคภูมิว่า
เขามีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงครูปรีชาจริง

ครูบอกไม่ใช่ครูบอกแบบนี้
ทางศึกษาธิการจังหวัดบอกด้วยว่าเดี๋ยวรอสี่กรกฎาคมเดี๋ยวเขาจะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง

ถึงขั้นต้องพักการทำงานพักการสอนไปเลยหรือเปล่า

แหมพอนักข่าวมาถามสบายดีไหมไม่รู้จะตอบยังไงเลย

สุขสบายดีเพราะมีคดีความอยู่

พูดไปก็ไม่มีประโยชน์นี่ครูบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของคำสั่งย้ายครูไปช่วยราชการ

มัธยมศึกษาเขตแปดหรือสพมเขตแปด
ว่าเป็นมาตรการลงโทษทางวินัยครู
ครูบอกว่าการสั่งย้ายเนี่ย
ไม่ได้เป็นการถูกลงโทษทางวินัยนะ
แต่เป็นการให้ไปทำงานหรือว่าไปปฏิบัติหน้าที่
ในโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษหนึ่งเดือนเท่านั้น
มีผลก็คือ สิบสี่ มิถุนายนใช่ไหมคะที่ย้าย
ก็คือ หนึ่ง เดือนไปจนถึง หก กรกฎาคม

ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
เพื่อขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
นะครับ ในเรื่องของ ในเรื่องของการ สอบวินัย ก็ไปพบท่าน ผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของหาขอแนวทางในการ ในเรื่องของการร้องทุกข์ ดูมีกระแสข่าวหนาหูเหลือเกินบอกว่าศึกษาจังหวัดเนี่ยเขาก็มีร่างหนังสือ มีคำสั่งโยกย้ายมาจริง อันนี้เบื้องต้นคือข้อเท็จจริงเป็น คือจริงๆแล้วเนี่ย

ท่านบอกว่าถ้านักข่าวมีความสงสัยอย่างไร

คือตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าไปไปไม่ได้เรียกว่าไปช่วยราชการนะครับ

นะครับศูนย์ประสานงาน ของสพมแปด
หนังสือให้ไม่ให้ไปช่วยราชการไม่มี แต่เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการ นะครับ

ที่เคยเป็นหัวหน้างานให้กับโรงเรียนเรื่องนี้อยู่นะครับหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นเป็นเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ความรู้สึกครูตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรื่องราวกว่า สามสิบล้าน คือ เรื่องของคนมีคดีนะ หลายๆท่านก็มาถามว่าสบายใจไม่ดีใจไม่เสียใจไม่อะไร
ก็คือการมีคดีความนะครับ

เราก็จะรู้ว่าไม่มีใครสบายใจหรอกครับ

เราเป็นเรื่องที่เราเป็นเรื่องจริงเรื่องที่เราเกิดขึ้นกับตัวเรา
เราก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานเข้าสู่กระบวนการศาล
ให้ท่านได้ พิจารณา มากกว่านะครับ
ครูคะแล้วทริปล่องแพนี่ยังจะมีอยู่ไหมอะ

ครูปรีชาบอกความหมายมันต่างกันนะไปช่วยราชการกับไปปฏิบัติราชการเนี่ย
ไปช่วยเหมือนโดนเด้งโดนย้าย
คือที่มีข่าวตอนแรกว่าครูถูกย้ายก็เพราะว่ากันว่ามีคนไปยื่นเรื่องว่า
เป็นครูแต่ถูกแจ้งข้อหาถูกออกหมายจับเกี่ยวกับคดีแจ้งความเท็จอย่างนี้
หรือมีคลิปเสียงว่าคลิปเสียงคล้าย
คนที่ชื่อครูปรีชาว่าเออไปซื้อหวยใต้ดินเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย

ทีนี้มาฟังคำอธิบายแบบชัดอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าครูปรีชาเนี่ย
ถูกไปช่วยราชการหรือไปปฏิบัติราชการหรือถูกย้ายเนี่ย
ความหมายมันคือยังไงแล้วเหตุผลคืออะไรนะคะ
นักข่าวของเราไปถามจากศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีนายอนันต์กัลปะนะคะ
เขาก็บอกว่าคือได้รับข้อมูลจากสพมเขตแปดว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบครูปรีชา
เรื่องการผิดวินัยค่าราชการเพราะว่าถูกดำเนินคดีอาญา
ในความผิดสองข้อหาค่ะคือให้การเท็จแจ้งให้พนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
และสนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ตั้งคณะกรรมการสอบเพราะมีคดีไงเป็นคดีอาญา
ก็ตั้งจริงไงนะคะคณะกรรมการสพมเขตแปดเขาลงความเห็นว่าครูปรีชามีความผิดวินัยร้ายแรงค่ะ
เขาก็ส่งเรื่องไปศึกษาธิการจังหวัด
เพื่อให้รับทราบแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้กำลังจะมีการเซ็นคำสั่ง
แต่เมื่อเช้านี้เนี่ยครูปรีชาเดินทางไป
ยื่นหนังสือร้องทุกข์กับผู้ว่าราชการจังหวัด
และศึกษาธิการจังหวัดขอความเป็นธรรมคือไปแต่เช้าเลย

ก่อนไปศาลเนี่ยไปก่อนไปยื่นขอความเป็นธรรมก่อนแล้วนะ

ซึ่งก็คือไม่เห็นเปิดโอกาสให้ครูปรีชาไปชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลย
ทำไม่ถูกต้องตามกระบวนการเลยไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมเอาไว้ตอนเช้า
ก็แสดงว่าครูก็รู้สิไม่งั้นครูก็ไม่ไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรม
แต่ครูบอกว่าเนี่ยเขาแค่ย้ายให้ไปให้ไปปฏิบัติหน้าที่
งานเก่าที่ยังทำให้เสร็จให้ไปทำ๑เดือน
ในโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรแบบนี้
ถ้าไปทำงานค้างเก่าที่ยังทำให้เสร็จครูจะไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมทำไม

ไปช่วยราชการกับไปปฏิบัติราชการเพิ่มเติมอะไรแบบนี้
ว่าครูรู้ว่าเขาตั้งกรรมการและกำลังจะตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง

มันมีอีกประเด็นนึงคุณภาคภูมิคือครูปีชาเขาบอกว่า
ข้อมูลที่ทางสพมเขตแปดเอามาดำเนินการกับครูเนี่ยนะ

แล้วสารก็ยังไม่ได้ประทับรับฟ้องอะไรเลย
ดังนั้นถือว่าครูปรีชายังบริสุทธิ์อยู่สิ

ศึกษาธิการจังหวัดให้ทางสพมเขตแปดรวบรวมข้อมูลมาใหม่

แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งให้คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด

อย่างที่บอกล่ะค่ะสี่กรกฎาคมเดี๋ยวเขาจะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าในการประชุมวันที่สี่กรกฎาคมพบว่า
ข้อมูลของครูปรีชาไม่จริง
คำร้องขอความเป็นธรรมของครูปรีชาก็จะไม่เป็นผล
เรื่องนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนวินัยร้ายแรง
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการตามมาตรการทางการบริหารคือ
อาจจะให้ครูปรีชาย้ายไปประจำส่วนราชการ
หรือพักราชการ
หรือให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อันนี้ต้องรอสี่กรกฎาคม
แต่ถ้าสิ่งที่ครูปรีชาไปยื่นร้องทุกข์

แล้วมันก็ไม่ได้มีความผิดอื่นนอกเหนือจากนี้ไป

การแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเอาไว้ก่อน
รวมถึงถ้าไม่มีความผิดอื่นด้วยนะคะ
เช่นมันมีกรณีที่นายอัจฉริยะไปร้องต่อ
กระทรวงศึกษาธิการนะคะประเด็นที่บอกว่ามีคลิปเสียงคล้ายเสียงครูปรีชา
หวยใต้ดินเรื่องนี้ยังไม่ถึงศึกษาธิการจังหวัดนะคะ
ดังนั้นคำสั่งที่ออกมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่นายอัจฉริยะไปยื่นนะคะ
อันนี้คือเรื่องมีคดี คุณถูกหมายจับฐานแจ้งความเท็จให้การเท็จอันนี้คือเรื่องมีคดีอาญา
ใช่ค่ะฟังเสียงศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ร้องทุกข์ในประเด็นที่ว่าการในใน
ก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างนี้เป็นต้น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
คุณครูปรีชาก็กล่าวอ้างว่า คุณครูบริสุทธิ์
ดังนั้นหมายความว่าณตอนนี้นะคะคุณผู้ชม

เท่ากับว่ามีคำสั่งให้ครูปรีชาหยุดสอนแล้วก็ออกมาจากโรงเรียนเดิมก่อนนะคะ
แล้วให้กลับไปรับผิดชอบงานที่เคยทำ
ตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนจนถึงหกกรกฎาคม

แล้วถ้าเรื่องการสอบสวนและคดีความยังไม่เสร็จสิ้นก็ต้องทำงานตรงนี้
ที่ย้ายไปเนี่ยให้มันเสร็จทำต่อไปเรื่อยก่อน

ใช่ก็จนกว่าเดี๋ยวรอสี่กรกฎาคมก็น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ว่าจะมีมาตรการยังไงกับครูปรีชาออกมา
ครูก็พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษไปพลาง

ระหว่างที่ดำเนินคดีกันอยู่